ส่วนช่วงนี้มาดูเรื่องราวของวอเล็กบอลชายหาดกันบ้างกับรายการ

ซึ่งผลงานของคู่สาวไทยเอส้มทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
คว้าอันดับที่สามในรายการนี้ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
การแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดรายการ
รอบชิงอันดับที่สามประเภททีมหญิง
เอวรพัฒน์สอนระดารงค์และส้มธนรัฐาอุดมชวี
คู่ทีมไทยหนึ่งสวมเสื้อสีเหลือง
พบกับคู่ชินาโกะทานากะและซากุระโกะฟูจิทีมญี่ปุ่นสอง
ไทยแพ้เซตแรกก่อนพลิกมาชนะสองเซตสุดท้าย
ด้วยคะแนน สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด
คว้าอันดับ สาม ไปครอง
กำลังใจกันค่ะ คือบอกว่าบอกตัวเองแล้วก็บอกพี่เอว่าถ้าเราคาดหวังที่อยากจะชนะ เราก็ไม่ชนะ ถ้าเราอยากมากๆ

เลยกลับมาเล่นใหม่ดึงสติตัวเองกลับมาให้เล่นให้ช้าลง เพราะว่าเซตแรกเราเร็วม
มันก็เลยทำให้เกมเรากลับมาเป็นของเรา
ได้ค่ะ แล้วอีกไม่กี่วันเราจะต้องไปแข่งขันในอีกที่หนึ่งแล้วก็ที่จังหวัดสงขลา

ตอนนี้เอขอแค่เล่นในฟอร์มของตัวเองค่ะ
เอก็จะทำผลงานออกมาดีค่ะ
รายการนี้ได้แก่ทีมชาติออสเตรเลีย
และรองแชมป์ได้แก่ทีมชาติคาซักสถาน
ทั้งประเภททีมหญิงและทีมชาย
ซึ่งพวกเขาจะเตรียมลุยศึกรายการต่อไป
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากจังหวัดสงขลา
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก เมษายนนี้

รายงานจากหาดป่าบาราอำเภอละงูจังหวัดสตูล